คุณผู้ชมมีเพลงอะไรบ้างพี่แจ๊คไหนลองร้องมาบ้างสิ
ญาติเยอะญาติเยอะญาติเยอะได้ไหมไม่ได้

พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
พกเมียมาด้วยเหรอจ๊ะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแบบมาแค่นี้พกเมียมาด้วย
ข่าวนี้บอกเลยว่าอ่านแล้วมีสะดุ้งค่ะ
ดุ้งเพราะอะไรเพราะว่าแคปชั่นมันแซ่บจริง

ของนักร้องคุณยุ้ยญาติเยอะนะคะ

มาตกลงกันก่อนถ้าวันถ้าถึงวันที่ยุ้ยแก่
แก่คือแก่เพอร์เจอร์แก่มีทิศถิแก่เลอะเทอะ
แก่ไม่ทันสมัยไม่รู้จักเครื่องทำน้ำอุ่น
แก่แล้วไม่แฟร์ไม่สปอร์ตแก่ไปเรื่อย
คือแก่ยังอวดดีแก่เปลืองข้าวเปลืองน้ำ
แก่ไม่มีความคิดคิดก็คิดสวนกับโลก

มึงช่วยกระโดดถีบให้กูรู้สึกตัวที
เคนะกูไม่อยากแก่แบบโง่แล้วก็ตายไป
คุณผู้ชมค่ะนี่ดิฉันไม่ได้พูดจาหยาบคายใดทั้งสิ้นนะคะ
อันนี้เป็นโพสต์ที่คุณยุ้ยเขาได้ลงเอาไว้ค่ะ

ไม่รู้ว่าคุณยุ้ยเนี่ยเธอตั้งใจจะหมายถึงใคร
หรือแค่อยากจะฝากให้แฟนนะคอยเตือนสติเธอด้วยว่า
ถ้าแก่ไปแล้วเนี่ยอย่าเป็นอย่างที่ว่ามาทั้งหมด

เธอเนี่ยอาจจะหมายถึงแบบนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชม
เออแล้วก็แฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลย
บอกว่าแม่ฟาดมากแรงได้ใจ ชัดเจนโดนใจ

แต่ก็มีบางความเห็นนะที่โยงไปถึงว่า
เอ๊ะสิ่งที่คุณยุ้ยโพสต์เนี่ย
จะเกี่ยวกับกรณีของป่าเทพหรือเปล่า

เพราะก่อนหน้านี้นะเพิ่งมีภาพป่าเทพเนี่ย

มีการพูดถึงเด็กรุ่นใหม่อย่างดุเดือดด้วย

มีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะ
กับการแสดงความคิดเห็นดังกล่าวของป่าเทพ
กลายเป็นประเด็นร้อนว่อนโลกโซเชียลไปก่อนหน้านี้
ซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะพยายามเหลือเกิน
พยายามติดต่อหาคุณยุ้ยญาติเยอะ
แล้วก็ถามถึงเรื่องนี้แต่ว่ายังติดต่อไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่อะไรพอมีประเด็นนี้ขึ้นมาคนก็จับโยงกันไง

คุณยุ้ยเนี่ยโพสต์ถึงป๊าหรือเปล่าแบบนั้นคนก็จับโยงกันไป
อยากจะถามความเป็นจริงจริงว่าคุณยุ้ยเนี่ยโพสต์ถึงใคร